คุณผู้ชมครับกองบัญชาการตำรวจนครบานได้ออกกฎเหล็กเอาไว้นะครับ
ในการห้ามรถจักรยานยนต์ขี่ขึ้นสะพานข้ามแยก
หลายแยกด้วยกันในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
แต่ก็ยังมีผู้ที่ฝ่าฝืนอยู่นะครับ
ล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าว
เมื่อรถยนต์คันหนึ่งได้เปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์สองคันที่กำลังขี่ขึ้นสะพานนั้น
ชนเข้าท้ายอย่างจังนะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนรัชดาภิเษก

แต่เมื่อมาถึงเชิงสะพานข้ามแยกรัชดาลาดพร้าว
จู่รถเบ้นสีขาวที่วิ่งอยู่เลนขวากลับเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ทำให้บิ๊กไบท์สองคันที่ขี่อยู่เลนซ้ายพุ่งชนอย่างจัง
คลิปนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อเก่งกมแปดโพสต์เอาไว้ระบุว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป สังคมออนไลน์ต่างวิพากษ์วิจารณ์
ถึงพฤติกรรมของคนขับรถเบนท์ที่เปลี่ยนเลนออกมาโดยไม่ดูให้ดีเสียก่อน
แต่อีกฝากก็ระบุว่ารถมอเตอร์ไซค์น่าจะมีส่วนผิดที่ขี่ขึ้นสะพานข้ามแยก
ทั้งที่มีป้ายห้ามรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนสะพานติดตั้งเอาไว้ชัดเจน
ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพชายผมยาว
พยายามใช้ไฟแชคจุดบริเวณท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าอาคารพาณิชย์
ริมถนนสุขประยูนอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีแต่คันแรกไม่ติด
คนร้ายจึงเดินไปจุดไฟรถที่จอดอยู่ถัดไปจนไฟลุกท่วม
แล้วรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนหลบหนีไปทันที
กล้องวงจรปิดอีกมุมเห็นว่าก่อนจุดไฟเผา
ชายคนนี้ราดน้ำมันใส่รถที่จอดอยู่แล้วเดินอ้อมไปด้านหลังรถ
ไม่นานก็เกิดไฟลุกท่วมได้รับความเสียหายทั้งคัน
แต่ระหว่างนั้นก็เกิดไฟไหม้รถเก๋งอีกคันที่จอดอยู่ภายในซอยข้างวัดหนองตำลึง
ได้รับความเสียหายทั้งคันเจ้าหน้าที่ต้องระดมฉีดน้ำดับไฟนานกว่าครึ่งชั่วโมง
และเวลาไล่เลี่ยกันก็ยังเกิดไฟไหม้รถยนต์อีกสี่คัน
ที่จอดอยู่ในรัศมี สอง กิโลเมตร ภายในคืนเดียว
คนร้ายเผารถไปทั้งหมดเจ็ดคัน
รุ่งขึ้นตำรวจแกะรอยคนร้ายจากภาพกล้องวงจรปิด
และสามารถควบคุมตัวนายวสิทธิ์นันทิวัฒน์วิภาอายุ ยี่สิบเก้า ปี

พร้อมรถมอเตอร์ไซค์พาหนะใช้ก่อเหตุ
และถังน้ำมันขนาด ห้า ลิตรอีกหนึ่งถัง
โดยชายคนนี้อ้างว่าเป็นสายลับของตำรวจ
ทำหน้าที่ติดตามจับกลุ่มขบวนการแชร์ลูกโซ่

มีตาทิพย์คอยเฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนร้าย

เพราะถูกเจ้าของรถด่าทออยู่บ่อยครั้ง

แกออกช่องอะรู้จักตาทิพย์ไหมตาทิพย์วอนนาวอะวอนนาวของสหรัฐอะ ช่องตาทิพย์อะ อ่า อืม อืม

ช่อง ใช่ อ๋อ แขวนก็เลยแขวนกันมากมาว่าว่าเราไงวะแต่พูดฟังเลยพูดไปเลยไม่เป็นไร ก็พูดแปะตาม ตามเรื่องแล้วก็ด่า

คำให้การของชายคนนี้ทำให้ตำรวจมึนงงไปตามๆกัน
จึงคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย

คือคือในตอนนี้เราเราเราต้องตรวจปัสสาวะก่อน
คือบางทีในการพูดวกวนอาจจะมีหลายสาเหตุ
อาจจะเป็นทางจิตก็ได้หรืออาจจะการ เสพสารเสพติดก็ได้
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีข้อพิสูจน์ตรงนั้นนะครับ

จากการสอบประวัติพบว่าเมื่อสี่ปีก่อน
นายวศิษย์ได้รับมรดกเป็นที่ดินจำนวนหลายไร่

สอง ล้านบาท แต่นำไปเปิดคลับ เลี้ยงเพื่อนฝูงและใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนหมดตัว
จอดอยู่ริมถนนแล้วชี้ให้คนในรถลงมาเก็บขยะที่ทิ้งเอาไว้
แต่เมื่อชายคนดังกล่าวเปิดประตูลงมากลับเตะขยะที่วางอยู่
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า ทิ้งขยะมักง่ายแบบนี้
แล้วยังทำนิสัยไม่ดีอีก พร้อมกับการตั้งคำถามว่า
คนแบบนี้ยังมีอยู่อีกหรือ แต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นสถานที่ใด
เจ้าของคลิปจะไม่ได้บันทึกภาพเหตุการณ์ก่อนหน้าว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่นี่ก็เป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนให้ทุกคนมีส่วนรับผิดชอบต่อสังคม
ด้วยการไม่ทิ้งขยะในที่สาธารณะแบบนี้เพราะมีตาวิเศษอีกหลายคู่
ที่คอยจับจ้องดูอยู่นั่นเองครับ